ท่านผู้ชมครับไปดูคลิปบนถนนแถวซอยสามัคคีที่นนทบุรีนะฮะ
มีรถคันหนึ่งขับไปปาดหน้าเขาแล้วก็ลงมาจะหาเรื่องด้วยนะครับ
เราทำลูกศรชี้ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูลักษณะคันนี้นะฮะ
ที่ขับไล่ไล่กันไปเนี่ยกล้องหน้ารถคันนี้เขาบอกว่า
รถสีฟ้าคันนี้ข้างหน้าเนี่ย เหมือนจังหวัดตรงนี้จะมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้น
ประมาณว่าจะเข้าทางฝั่งขวาแล้วเข้าไม่ได้หรือยังไงเนี่ยครับ
หรือตั้งแต่ตอนที่มาเจอกันตอนแรกก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าสักพักนึง
รถเก๋งคันนี้ครับฮอนด้าบริโอสีฟ้าคันนี้ ขับมาดักหน้าเขา ค่ะ
ขับมาดักหน้าเขาแล้วก็เบรกแล้วก็จอดจอดแล้วลงมานะฮะ
ทุกผู้ชมครับ ตรงนี้เป็น จุดถนนเรียบคลองประปา
จุดที่เลี้ยวขวามาแล้วนะครับตรงแยกปากซอยสามัคคีตะบนท่าทราย
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ลงมานี่ฮะเจ้าของรถคันนี้นะครับ
พอลงมาแล้วเนี่ย มาเปิดประตูรถเขาแล้วก็ชกใส่เขาด้วยนะฮะ ลงมา ลงมา ลงมา
ก็มีคนมาด้วยอีกคนนึงก็เดินมาดู

กล้องในรถของคันนี้นะครับคันที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ
กไก่งองูสามเก้าศูนย์เก้ากรุงเทพมหานครเนี่ย
ก็ทำลักษณะแบบนี้ ไม่ลงครับเอาเลย เอาเลย มาดิมึงลงมากู

เก๋งคันนี้ก็ขับหลบหนีไปนะฮะ
ทั้งคนขับแล้วก็เพื่อนที่นั่งมาด้วยนะครับ
ผู้เสียหายก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องเรียนยังเพจไทยรัฐทีวีนะฮะ
กองสมบัติสุขอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของคลิปนะครับ
เป็นคนที่ถูกทำร้าย เขาก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่รถเก๋งคันสีฟ้าคันนี้
ตอนที่ขับมาเจอกันเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนเลนเข้าช่องขวา
ซึ่งเป็นช่องทางที่เขาขับอยู่แต่ว่าเข้ามาไม่ได้เบียดเข้ามาไม่ได้
แล้วก็บีบแตร่ใส่เขาก่อนค่ะนะฮะจากนั้นก็ขับรถแซงเขาแล้วก็เบรกนะ
ทำให้เขาเนี่ยเกือบจะชนท้ายแต่พอเบรกแล้วจอดแล้วลงมาเนี่ยก็เป็นอย่างในคลิปเลยนะครับ
มาอยู่ตรงประตูคนขับของคันที่เขาติดกล้องหน้ารถนะครับ
นี่เป็นวงจรปิดอีกมุมนะฮะ ที่เขาไปได้มานะครับตรงจุดนี้นะครับ
บอกว่านอกจากจะด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็เอามือเนี่ยมาเปิดประตูรถเขา
แล้วก็เนี่ยฮะจังหวะนี้ชกเข้ามานี่ เห็นไหมครับ
แล้วเปิดประตูรถอีกนะครับแล้วถีบด้วยนะฮะ
ซึ่งจังหวะที่ชกเนี่ย เจ้าของรถที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า
จังหวะนั้นหลบทันนะครับแต่ว่าโดนแว่นนะแว่นสายตาที่ใส่อยู่เนี่ยกระเด็นเลย
เด็นหลุดเลยนะฮะแฟนสาวที่นั่งอยู่ในรถเนี่ย
ก็เลยบอกเขาแล้วก็ต้องยอมกันแบบขอโทษไปให้เรื่องมันจบไปนะครับ
เหมือนกับกั๊กแล้วก็ปั่นป่วนเขาไม่ให้เขาเนี่ยขับแซงไปได้
เขาบอกจะเช็คตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราไปกวนอะไรเขาหรือเปล่า
เราไปทำให้เขาไม่พอใจตรงไหนเราทำผิดอะไรหรือเปล่า
ซึ่งเขาก็เห็นว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะ
ผมเลี้ยวขวาผมเลี้ยวขวาก็ต้องเข้าเลนขวาแต่เขาเลี้ยวซ้ายมา
ซึ่งเขาจริงเขาก็ต้องเข้าเลี้ยซ้ายด้วยแต่จริงเขาเข้าเลนขวาไม่เป็นไรครับ
เข้าเลนขวามาก็ผมไม่ได้อะไรก็ขับกันไปปกติ
สักพักนึง เขาก็ขยับเข้าซ้ายผมเข้าใจว่าเขาจะจอด แวะข้างทาง
เลี้ยวซ้ายเข้าซอย อะไรแบบนี้
แต่พอผมขับแซงขึ้นไป เขาก็ บีบแต่มาข้างหลัง
ผมก็ไม่เข้าใจก็คุยกับแฟนข้างว่าเขาบีบแต่ทำไมวะ
นึกว่าบีบแต่คันรถขนส่งข้างด้วยซ้ำที่เขาจอดอยู่หน้าเซเว่น
สักพักเขาก็ตามในคลิปเลยครับขึ้นมาแล้วก็ปาดหน้าผม
พยายามปาดเบรกปาดเบรกให้จอด
อยากให้เขาออกมารับผิดชอบนิดนึงว่า
มากล่าวคำขอโทษอะไรก็ได้ผมยินดีที่จะให้อภัยเขานะครับครับ
แต่ว่านี่คือเขากลับขึ้นรถไปโดยที่อารมณ์ยังแบบยังแบบ
เปิดไฟฉุกเฉินคอยแบบไม่ให้เราขับนำเขาเลย
ก็คืออารมณ์เขายังไม่ลงเลย
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อจะดูพื้นที่ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ส่วนนี้คือพฤติกรรมของคนขับรถที่ไปก่อเหตุนะครับ
เปลี่ยนเลนกระทันหันไปบีบแปร่ใส่เขาขับขวางทาง
จอดขวางทางลงมาทำร้ายเขานะฮะท่านผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นผู้ชายอายุน่าจะสักประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะที่ผู้เสียหายเขาบอก
ส่วนซอยสามัคคีที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงต้นซอย
คือตรงนี้ครับเราไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่า วันนั้นก็น่าจะสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งยี่สิบแปดธันวาคม
ตอนนั้นก็ปิดร้านนะเพื่อจะเข้านอนกันแล้วได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แต่ไม่มีใครออกมาดูนะครับ
แต่ไหนทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาถามแล้วเนี่ย
คุณป้าชาวบ้านแถวนี้เนี่ยก็เลยบอกนะฮะ
บอกว่ายังไงฝากบอกหน่อยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย

หรือว่าคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วงซอยสามัคคีเนี่ย
จะขับรถหรือขี่จักรยานยนต์เนี่ยขอให้ช้ากันลงหน่อย
เพราะถนนแถวนี้ชาวบ้านข้ามถนนกันไปมาตลอดเวลาด้วย
ขอให้ใจเย็นแล้วก็มีสติกันสักนิด
ตอนกลางคืนก็รถจะขับเร็วมากครับ
เขาจะกลับรถคือกลับในระยะทางโค้งนะครับ
ก็จะมีอุบัติเหตุบ่อยอยู่เหมือนกัน

สนรัฐนาธิเบสนะครับเจ้าของพื้นที่
นะครับทุกผู้ชมครับ สพรัฐนาธิเบสนะฮะ
คือยังไม่มีการมาแจ้งความนะ ทางผู้เสียหายเองเขา ค่ะ
ยังไม่ได้แจ้งความแต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวมีคลิปจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานเนี่ย
เพื่อจะได้มาสอบถามกันว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ถ้าผู้เสียหายต้องการแจ้งความอันนี้ก็ต้องไปที่สถานีตำรวจ ใช่ค่ะ